อีกหนึ่งคดีเรื่องของฆ่าโหดยกครัวห้าศพที่จังหวัดอุตรดิต

คือคุณผู้ชมได้เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดไปแล้วนะคะ

ยิงพ่อตายิงภรรยาตัวเองไล่ยิงน้องภรรยา
เสร็จขับไปอีกบ้านยิงแม่ยายฝาแฝดแม่ยายพี่สาวแม่ยาย
ต้อง ห้าศพ ตายกันไปห้าศพ
เพราะว่าคือคนที่ก่อเหตุก็เป็นลูกเขยของบ้านนี้คุณผู้ชม
แล้วภรรยาที่เขายิงมีลูกของเขาอยู่ในท้องด้วย

สุดท้ายไปถูกจับที่มรนอง
ก่อนจะข้ามแดนอีกนิดเดียวถึงชายแดนแล้ว
เตรียมข้ามฝั่งไปที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
ตอนเจ้าหน้าที่ไปจับเนี่ยมีการร้องขอชีวิตว่าผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
คือเหมือนเขากลัวถูกจับตายมีการร้องขอ
แต่ว่าประเด็นที่มันเกิดขึ้นมันมีอยู่ว่า
มันมีเรื่องของทรัพย์สินเงินทองสมบัติที่มาเกี่ยวข้อง
หลายคนสงสัยว่าทำไมต้องกระทำการโหดเยี่ยมขนาดนี้
ถูกต้องมีเมียมีลูกคุณอยู่ด้วยนะ
นี่คือนาทีที่เจ้าหน้าที่ไปบุกจับตัวนายธีรพลปิ่นอมรหรือว่าปุ๊
มุเป็นผู้ต้องหาไปก่อเหตุยิงภรรยาพ่อตาแม่ยายและญาติ
คือเป็นครอบครัวของภรรยารวมทั้งหมดห้าศพ
เสียชีวิตนะฮะอยู่ที่อุตรดิษฐ์แต่ว่าในปูเนี่ยถูกจับได้ในสวนปามที่หมู่หกตำบลลำเลียงอำเภอ
กระบุรีจังหวัดมรนองติดกับชายแดนของประเทศเพื่อนบ้าน
แล้วตอนไปเจอเนี่ยก็ยึดของกลางได้เป็นปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกกระสุนปืนอีกสี่สิบแปดนัด
พร้อมสร้อยคอทองคำหนักห้าบาทหนึ่งเส้นและเงินสดติดตัวอีกประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ
ปุ๊ให้การบอกว่าหลังก่อเหตุนั่งรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำทะเบียน
สฤษีททหาร สามหกสองแปด กรุงเทพมหานคร นั่งมาจากจังหวัดพิษณุโลกมาที่กรุงเทพ
นะฮะโดยมีคนขับส่วนตัวนั่งมาที่เบาะหลัง
ตอนผ่านด่านตรวจจะเอียงตัวลงไปเหมือนหลบไม่ให้ตำรวจเห็นนะฮะ
แวะพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอกระบุรีก่อน พอตอนเช้ารุ่งเช้ามา
ก็ว่าจ้างวัยรุ่นในพื้นที่สี่คนให้เงินไปสี่พันพาไปส่งหน่อย
พาไปส่งที่กระท่อมกลางป่าเพื่อเตรียมตัวหลบหนีออกไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
นายปุ๊สารภาพเขาเป็นคนก่อเหตุยิงคนในครอบครัวของภรรยาห้าศพจริง
ถามว่าทำทำไมปมก่อเหตุเขาบอกว่าเขาเครียดมากเขากดดันมาก
หลังถูกครอบครัวของภรรยาต่อว่าแล้วก็ขับไล่เขาออกจากบ้านครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวในปูไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระนองนะฮะ
ในนันขันทะเสซึ่งเป็นลุงของนางกัญญพัฒน์กิ่งแก้ว
เป็นภรรยาของในปุ๊ลุงของภรรยาในปุ๊เล่าบอกว่าปุ๊เนี่ยนะ
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ได้ก็มีการซื้อทรัพย์สินต่างให้กับพ่อตา
ซื้อให้กับแม่ยายรวมทั้งปลูกบ้านหลังที่ที่เข้าไปยิงพ่อตากับแม่ยายเนี่ย
ให้กับครอบครัวของภรรยาด้วย
นะครับนายปุ๊บอกกับคนในชุมชนบอกว่าเขาเล่นหุ้นเขาเป็นเจ้ามือหวยใต้ดิน
ก็ทำให้มีเงินเยอะมีรายได้หมุนเวียนเดือนนึงเนี่ยหลายล้านบาท
ส่วนธุรกิจสิ่งผิดกฎหมายนั้นคือทางด้านของลุง

ครอบครัวไม่รู้ว่าปุ๊ทำอะไรถึงมีเงินมากขนาดนั้น
นะครับขณะที่ปมสังหารลุงเนี่ย
มั่นใจว่าน่าจะมาจากเรื่องของความผิดหวัง
เรื่องความรักหลังจากนางกัญญาพัฒน์คือภรรยาของปุ๊เนี่ยตีตัวออกห่าง
เพราะว่าปุ๊เนี่ยเป็นคนขี้หึงมากอารมณ์ร้อนมาก
จึงทำให้เกิดบันดาลโทษะและก่อเหตุนี้ขึ้นมานะครับขณะที่คู่เขยของปุ๊
อยู่ในเหตุการณ์เหมือนกันเขาออกมาเปิดเผยนาทีที่ต้องเอาชีวิตรอด
วันที่เกิดเหตุบอกว่าปุ๊เนี่ยมาที่บ้าน มาขอคืนดีกับภรรยา
แต่ว่ากัญญพัฒน์เนี่ยไม่ยอมคืนดียืนยัน
ยังไงก็จะเลิกฉันไม่คืนดีกับเธอฉันขอเลิก
ทำให้ปุ๊โมโหมากก็เลยก่อเหตุดังกล่าวขึ้นมาครับ
อันนี้เขาก็จะมาขอบ้านคืนถ้าถ้าไม่ดีด้วยก็จะขอบ้านคืนอะไรอย่างนี้
ทีนี้อ้อมเขาก็บอกว่าไม่คืนถ้าคืนอยากถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาอะไรอย่างนี้
ประมาณนั้น คือเขาต้องการขอทุกอย่าง ใช่ไม่ไม่พูดครับ
มีแต่อ้อมบอกเขาชักปืนมาบอกเอาเลยเอาเลยอะไรอย่างนี้
แล้วนี่เขาก็ยิงพ่อตาก่อนเขาไม่ยิงอ้อมก่อนด้วย
เพราะเขาเป็นคนบอกว่าบอกว่าเขาเล่นหุ้นกับเป็นเจ้ามือหวยบอกแค่สองอย่างนี้
ใช่ใช่เขาบอกทั้งหมู่บ้านเลย
เหมือนขี่รถวนหาพวกผมด้วยอะไรด้วย
นี่ค่ะคือพอฆ่าห้าคนเสร็จแล้วปุ๊บ

ให้หมดเลยทั้งบ้านทั้งแบบขออภัยทั้งตระกูลอย่างนี้เหรอคะ?
คือคู่เขยก็ไม่เว้นคือจะเอาชีวิตเขาด้วย
อย่างที่คู่เขยพูดว่ามันมีเรื่องของประเด็นเรื่องบ้าน

เพราะว่าเหมือนกับว่าตั้งแต่เข้าบ้านมาเนี่ยก็คือประเคนให้หมดเลยทุกอย่าง

มันมีปมเรื่องของทรัพย์สมบัติที่ถูกในปูทวงคืน
เขาก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของนางกัญญพัฒน์ทยอยคืนไปเกือบหมดแล้วนะ
รวมทั้งรถยนต์ทั้งแปดคันนะฮะ
แล้วก็มีโอนคืนเป็นชื่อให้กับนายปุ๊ไปแล้ว
มันมีข่าวประเด็นเรื่องของเงินยี่สิบล้านที่มีข่าวบอกว่าปุ๊เนี่ยเอาไปฝากไปให้กับครอบครัวของภรรยา คือทางด้านของคู่เขยเขาบอกเขาไม่ทราบแต่เคยเห็นในปุ๊เนี่ยเบิกเงินสดมาหลายแสนไปเก็บไว้ที่บ้าน
นะฮะอันนี้ก็มีข่าวเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้องนะครับ
โดยวันนี้ตำรวจสพพญาแมนจะคุมตัวในปุ๊
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านของพ่อตากับแม่ยาย

เพื่อประกอบสำนวนคดีกันต่อไป
ซึ่งก็เชื่อว่าจะมีญาติมีคนในหมู่บ้าน
ไปติดตามเรื่องของการทำแผนในคดีนี้เยอะทีเดียวนะครับ